ผลจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่เพิ่งเสร็จสิ้นลงในวันนี้
ทำให้พักฝ่ายค้านถูกมองว่าจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ
ระหว่างพักเพื่อไทยกับอดีตพักอนาคตใหม่
วันนี้แก่นำภาคฝ่ายค้านยืนยันว่ายังเหนียวแน่นกันอยู่นะครับ
ขณะที่การลงมตินั้นนายมนตรีรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายทั้งห้าคน
ได้รับเสียงไว้วางใจให้ทำงานต่อไป

ผลการลงมติในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลของสภาผู้แทนราษฎร
ทั้งพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
พร้อมห้ารัฐมนตรีได้รับความไว้วางใจให้บริหารประเทศต่อไป
โดยผลคะแนนที่ออกมาพลเอกประยุทธ์นายวิษณุเครืองาม
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาและนายดอนปรมัตถ์วินัย
ได้รับเสียงไว้วางใจเท่ากันคือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง เสียง
ไม่ไว้วางใจมีตั้งแต่ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบห้า เสียง
ส่วนผลคะแนนของพลเอกประวิตรวงสุวรรณ

เพราะได้รับเสียงไว้วางใจมากที่สุด
ในบรรดารัฐมนตรีทั้งหกคน

ซึ่งมาจากเสียงของสสเพื่อไทยสองคน
และเสรีรวมไทย สาม คน

ด้วยขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
มีเสียงไว้วางใจน้อยที่สุด สองร้อยหกสิบเก้า เสียง
ไม่ไว้วางใจ ห้าสิบห้า เสียง

โดยมีรายงานว่าเสียงที่งดออกเสียงห้าคน

ในขณะที่ สิบเจ็ด สสของพรรคประชาธิปัตย์
แม้สุดท้ายจะลงมติไว้วางใจ
แต่ก็ออกตัวว่าจำเป็นต้องทำตามมติพรรค

ผลการลงคะแนนลงมติวันนี้จะเป็นยังไง
ก็ไม่ได้มีผลสำหรับในตัวผมนะครับ
เราเข้ามาสู่เวทีการเมืองแล้วเนี่ยครับ
มันต้องยอมรับนะครับอะไรที่มันเป็นบวกหรือเป็นลบได้
ทุกสถานการณ์ไม่ใช่พอเข้ามาสู่การเมืองแล้ว

ส่วนนายกรัฐมนตรียืนยันว่า
ยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี
ส่วนเสียงของรัฐบาลจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่

ก็ยังเป็นสิ่งที่หารือกันอยู่

ที่สสฝ่ายรัฐบาลไม่ขยายเวลาอภิปรายให้
จนวอคเอาท์ออกจากห้องประชุม
มีเพียงสสอดีตพักอนาคตใหม่

โดยตำหนิว่าสาเหตุมาจากสสพักเพื่อไทย

เพื่อให้รัฐมนตรีบางคนไม่ถูกอภิปราย

ว่ามีมาตั้งแต่แรกเพื่อเป็นทีเด็ด
แต่มีปัญหาเรื่องเวลาและไม่ถือเป็นรอยล้าวในพักร่วมฝ่ายค้าน
เพราะเตรียมนัดรับประทานอาหารร่วมกัน สี่ มีนาคมนี้

ด้วยสถานการณ์ซึ่งมันเกิดขึ้นเนี่ย
อย่างที่เราเรียนให้ทราบว่าเราประเมินผิดพลาด

แล้วเขาก็อาจจะเข้าใจเราได้ไม่หมด
เพราะฉะนั้นเราก็ยืนยันว่าคุยกันได้

น้องเขาก็เข้าใจพวกเราก็ให้อภัยกัน

ส่วนพักเสรีรวมไทยออกมายืนยัน

ว่าไม่ได้ถูกซื้อตัวหรือเป็นงูเห่า
แต่เห็นว่าพลเอกประวิทย์ยังไม่ถูกอภิปราย

จึงต้องลงมติไว้วางใจไปก่อน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน